ณเดชน์ยายานะคะมาแพ็คคู่นะจ๊ะ
บอกเลยว่าละครเรื่องนี้กลิ่นกาสลอง
กระแสดีมากเพราะว่ายาย่าเนี่ยโอ้โห

เปลี่ยนสวิตช์ตัวเองถึงสี่คาแรคเตอร์เลย

แต่ก็ชื่นใจนะคะที่แฟนชื่นชอบ
แล้วก็แฮสแท็กกันเต็มบ้านเต็มเมืองเลยค่ะ
ดีใจที่ที่คนดู
แล้วก็แยกทั้งสี่คาแรคเตอร์ได้อย่างชัดเจน
ส่วนที่แบบไม่ได้ใส่เสื้อผ้านั้นไม่ใช่หนูค่ะ

บังคับให้พี่แบร์ดูเหมือนกันค่ะ
แต่เขาก็ชอบนะการแสดงของเรา
เขาก็ชอบนะคะแต่เขาก็บอกว่าอย่าเอาไอ้สีตัวนี้กลับบ้านนะ
การไปทำบุญเป็นสายมูที่พม่ารู้สึกว่าประสบความสำเร็จไหมครับ

โห ก็ก็ก็

เพราะว่าอยากจะไปทำบุญให้กับตัวละคร
พี่แจ๊คเห็นบอกว่างานคู่ใช่ไหมทำไมเขาไม่ให้ยืนสัมภาษณ์ด้วยกัน
คืองานมันเลสมากณเดชน์รีบไปยายาหิวข้าวก็เลยแยกสัมภาษณ์
อันนี้เรื่องจริงน้องบอกอ๋อณเดชน์ก็มา
แฟนคลับจะชื่นชมแล้วอย่างที่บอกไปอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญเข้ามา
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์คู่กันแต่ก็มางานเดียวกัน
ออกปากชมว่าน้องเนี่ยเล่นดีไม่มีตกเลยฝีมือดี
ก่อนจะพูดถึงเรื่องที่มีแฟนคลับกรี๊ดเจ้าตัว
โอ้โหคุณค่ะก่อนจะกดคลิปนี้นะคะกรุณาลดเสียงด้วย

ดีใจแทนเขาด้วยนะครับผมที่เขาได้ประสบการณ์
การทำงานในรูปแบบใหม่เขาก็ทำงานหนักมาตลอด
แล้วก็อยากให้ทุกคนดูเรื่องนี้ให้เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วย

เออมีหลายอารมณ์มันชอบเรากลัวไหม เราเจอ ถ้าสมมติยาย่ามี มีหลายเวอร์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่า

ก็ไปไปฟิตเน็ตแถวนั้นเฉยครับผม

หลายคนไปคอมเมนต์นะบอกว่าวนกี่รอบถึงจะเจอ

แล้วทำไมไม่จอดทักทายณเดชน์รีบไปทำงาน